มาจ้ากลับมาเบรกนี้นะคะมีแต่ความห่วงใยว่ากันด้วยของเรื่องโรคภัยไข้เจ็บกันดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
ได้ยินว่าโรคภัยไข้เจ็บไม่อยากเจอเลย นะคะแต่ว่านางเอกละครช่องไทยรัฐทีวีของเราสาวฮายชุติมาค่ะ เออไม่เอา
ก็ไม่อยากเจอเหมือนกันแต่ล่าสุดเนี่ยตัดพ้อแล้วนะหนูป่วยทุกวันนี้เป็นโรคเป็นเวรเป็นกรรมหรือเปล่าพี่
น่าเห็นใจคุณผู้ชมไปอัปเดตกันนิดนึงแล้วกันนะคะหลังจากก่อนหน้านี้มีอาการกล้ามเนื้อมันอักเสบ
แต่กินยาหมอแล้วก็อาการดีขึ้นค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วสักพักเนี่ยก็กลับมาปวดใหม่
คุณผู้ชมค่ะมันหนักหน่วงกว่าเดิมด้วยนะคะสาวไฮเนี่ยเล่าให้พี่ออนผู้สื่อข่าวของเราฟังค่ะ
ว่าบางทีเนี่ยปวดจนร้องไห้เลยนอนไม่หลับต้องตื่นกลางดึกอยู่บ่อยค่ะ
ล่าสุดนะไปตรวจที่ศิริราชคุณหมอเนี่ยเอ็กซเรย์เจอก้อนเนื้อบริเวณเชิงกราน
ทำให้กล้ามเนื้อมีอาการบวมน้ำค่ะส่งผลให้ปวดบริเวณนั้น
คุณผู้ชมด้านในของผู้หญิงเนี่ยนะมันมีความสลับซับซ้อนเนาะ
ตรงเชิงการเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่เชิงการนะมันจะกระทบกับอย่างอื่นด้วย
คุณหมอคุณผู้ชมค่ะก็ยังได้เอาชิ้นเนื้อไปตรวจนะ
เพื่อรอดูว่าจะเป็นเนื้อร้ายหรือไม่
ซึ่งสาวฮายค่ะก็ได้แต่ภาวนาว่าอย่าเป็นเนื้อร้ายเลย
พร้อมกับบอกด้วยว่านะคะไม่คิดว่าจากการปวดกล้ามเนื้อนะ
จะกลายเป็นเจอก้อนเนื้อทำเอาอดคิดไม่ได้ว่า
อุ้ยมันโรคเวรโรคกรรมอะไรนะ
แวบแรกก็คือตกใจแล้วก็แบบ
มันมันกลัวเหมือนแบบเราก็คิดที่แย่ที่สุด

มะเร็งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งใครๆก็ไม่อยากเจอ
เวลามันเจ็บปวดเนี่ย มันก็จะรู้สึกแบบ
ฉันไปทำอะไรมาชาติที่แล้วแบบว่า

ตอนเนี้ยมันดูตลกนะ แต่ว่าความที่แบบ

มันเหมือนแบบเราทำอะไรไม่ได้มันเหมือนคนที่แบบ

เกิดมาหนึ่งครั้งหนูจะมีอาการเจ็บปวดขนาดนี้

ขอให้ก่อนก่อนที่จะไปตัดชิ้นเนื้ออะไรอย่างนี้ค่ะ

แล้วหนูอะก็ไปเจอแบบอาจารย์วราวัดโพทอง

บางคนก็อาจจะแบบว่าตาเห็นอะไรประมาณนี้

เพราะว่าทุกครั้งที่เราเจอหรือว่าเรามีปัญหาอะไรอย่างนี้ค่ะ
ท่านก็จะแบบทักขึ้นมาเองโดยที่แบบมันตรงทุกครั้ง คุณผู้ชมสมัยนี้อย่าว่างั้นงี้มันต้องมีทั้งสองทางทั้งพบแพทย์และพบพระคุณผู้ชมเพื่อความสบายใจของเราพบแพทย์ก็รักษาอาการไปไงพบพระเป็นเรื่องของกำลังใจ ใช่แต่อันนี้เมานิดนึงวันนั้นน่ะเคยไป fitting ด้วยกันละครเรื่องเดียวกันกับน้องไฮ
ยืนแป๊บน้องต้องนั่งยืนแป๊บน้องต้องนั่งเพราะว่าน้องยืนไม่ไหวน้องเจ็บน้องปวด